คนไทยเชื้อสายมอญจะตั้งศาลต้อนรับเทวดาองค์ใหม่ ซึ่งทำตอนเย็นวันที่ สิบสอง หรือเช้ามืดวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นการตั้งศาลเพียงตาที่เรียกว่า หอยเสมิญสังกรานต์ หรือบ้านสงกรานต์ ตกแต่ง
ด้วยการปูผ้าขาวผูกผ้าให้สวยงามและมีร่มกางไว้ประดับด้วยประกาวสังกรานต์คือดอกสงกรานต์นิยมใช้ดอกคูณแต่ถ้าไม่มีก็เพียงจัดให้สะอาดเรียบร้อยก่อนตั้งเครื่องไหว้บูชาเทวดาและจุดธูปบอกกล่าวให้อำนวยพรในวันปีใหม่